นั่นก็คือสาวเธอนั่นเองนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกจริงก็ไม่ค่อยปลื้มกับ
แฟชั่นของภรรยาสักเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะล้ำมันจะแนวขนาดไหน

หลังเธอระวรีภรรยาสุดเลิฟสวมกางเกงยีนขาด

มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ซึ่งก็มีทั้งชื่นชอบและมองว่าไม่เหมาะสมค่ะ
โดยนักแสดงหนุ่มเผยว่าได้เห็นภาพดังกล่าวแล้ว
ส่วนตัวรู้สึกไม่ปลื้มกับสไตล์นี้สักเท่าไหร่
แต่เป็นความชื่นชอบส่วนตัวของภรรยา
มองว่าเป็นเรื่องของแฟชั่นไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
ส่วนกระแสคอมเมนต์ต่างนานาที่เข้ามาวิจารณ์
เจ้าตัวและภรรยาไม่ได้ซีเรียสมองเป็นเรื่องขำ

หากชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์เกี่ยวกับลูกสาวน้องรีนา
ภรรยาจะออกอาการหน่อยมากกว่าถูกวิจารณ์เรื่องการแต่งตัวค่ะ อันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ผมว่าว่ามันไม่สวยแต่เขาก็ว่า
ก็แล้วแต่เขาแต่ถ้าถามว่าชอบไหมเราก็บอกไม่ชอบก็ไม่สนใจ แต่เขาชอบเขาก็ลงไง แอบไปตัดขากางเกงลูกให้เหมือนตัวเอง ตัดเองเลยพี่ ส่วนมากผมเนี่ยไม่ค่อยได้อ่านหรอกแฟนผมเขาอ่านไม่ค่อยหน่อยถ้าถ้าว่าตัวเองไม่ค่อยหน่อยแต่ว่าลูกอะเริ่มหน่อยละเราก็จะมา เถียงแทนเด็ก